การแข่งขันวอเล็กบอลนี้ก็สนุกสนานเลยทีเดียว
สำหรับไทยรัฐทีวีที่ถ่ายทอดสดเมื่อวานนี้
กว่าที่ทีมสาวไทยจะชนะได้ก็หืดจับเหมือนกันนะครับ
เหนื่อยทุกเซตนะครับก็มาติดตามกันหน่อย
เปลี่ยนโค้ชใหม่แล้วก็มีนักกีฬาเข้ามาเพิ่มเติม
ก็หวังว่าจะเป็นชุดแห่งการพัฒนานะครับเราต้องมองเชียร์
กันไปถึงแม้ว่าจะเล่นต่ำกว่ามาตรฐานแต่พวกเธอเล่นเต็มที่

ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ ทางโค้ชด่วนนะครับดนัยวัชระ ศรี
เมธากุลหัวหน้าผู้สอนวอเล็กบอลทีมชาติไทยก็เปิดเผย
หลังจากที่เอาชนะไต้หวันสามต่อสองเซตว่าทำ
หวันเนี่ยเกมรับเหนียวแน่นนะครับการโต้กลับทำได้
ดีสิ่งสำคัญก็คือการผสมผสานผู้เล่นไทยเนี่ยยัง
ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับทั้งการวางบอลของตัวเซตแล้วก็
ตัวตีส่วนการพบกับเวียดนามวันนี้แม้ว่าในเรื่องของ
เสียงกองเชียร์จะกดดันเพราะเป็นเจ้าภาพแต่ก็เชื่อ
ไทยนั้นจะเอาชนะได้นะครับ ขณะที่วนาบัวแก้ว
นะครับซึ่งก็เปลี่ยนจากผู้เล่นมารับบทบาทเป็นผู้
ช่วยผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็เมื่อวานนี้ก็รับบทบาทนี้
เป็นนัดแรกนะครับก็ยอมรับว่าตัวเองนั้นรู้สึกกดดัน
แทนรุ่นน้องครับส่วนในเกมนัดที่สองค่ำวันนี้ครับ
มองว่าเวียดนามมีเกมรับที่ไม่เหนียวแน่นเท่ากับไต้
หวันนะครับแต่ไทยจะประมาทไม่ได้เด็ดขาดไปลองฟังเสียง
ดูครับ ก็ต้องนำจุดบกพร่องในวันนี้นะครับนำไป
แก้ไขในวันพรุ่งนี้ที่จะเล่นกับเวียดนามนะครับเพราะว่า
เขาก็เห็นเรานะครับในเรื่องของการเล่นอยู่เขาก็
พยายามที่จะทำตามเหมือนกันนะครับว่าเรามีบกพร่องจุด
กพร่องอะไรเขาก็จะเจาะเราตรงนั้นเราก็ต้องรีบแก้ไข
ครับ เมื่อก่อนเราเป็นผู้เล่นแล้วตอนนี้ได้มาเป็นทำ
ที่สตาร์ฟโค้ดพอเดินลงสนามก็รู้สึกแปลกแล้ว
ยิ่งน้องแข่งเกมสูสีอย่างนี้มันยิ่งแบบตื่น
เต้นแล้วมันกดดันแทนน้องไปด้วยเพราะว่าเราเคย
ล่นมาก่อนเราจะรู้สึกยังไงพอมานั่งเป็นโค้ชมันก็จะยิ่ง
กดดันเข้าไปใหญ่เพราะว่าจะได้รู้ว่าเราจะทำยังไงเพื่อ
ที่จะให้น้องๆเนี่ยกลับมาพลิกชนะได้ต้องช่วยต้องช่วย
อาจารย์ด่วนเขาด้วยตรงนี้ ย้ำกันหน่อยนะครับโปรแกรมในวันนี้
ไทยพบกับเจ้าภาพเวียดนามครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
และจะเข้าสัญญาณตั้งแต่ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ ปิดท้ายที่ความพร้อมนะครับ
ของเอเชียนบีชเกมนะครับกีฬาชายหาดที่
ก็มีการประชุมความพร้อมนักกีฬาไทยนะครับที่จัดการแข่งขันเป็น

แต่ว่าบางชิ้นกีฬาครั้งนี้ไทยไม่ได้ส่งอย่างโวบีนัมแล้วก็คอมแบทซึ่งเป็นกีฬาของเจ้าภาพ
แล้วเจ้าภาพเนี่ยเขาจัดมาถึงยี่สิบเหรียญทองเลยนะครับอาจจะแซงยากหน่อยครับ